หลังจากที่พาทีมบุกไปแพ้ราชบุรีศูนย์ต่อสองครับ
ในเกมนัดที่ห้าของศึกโตโยต้าไทยลีกเมื่อวานนี้
เขาจะพิจารณาตัวเองหากว่าทำผลงานไม่ดีในห้าเกมแรก
ซึ่งเก็บได้เพียงแค่หกคะแนนก็ทำให้เมืองทองนั้นออกสตาร์ทฤดูการแย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร
แล้วก็ขอบคุณผู้บริหารที่ให้โอกาสรวมถึงนักเตะและทีมงานทุกคนที่ร่วมงานกัน
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่สามารถทำได้ตามเป้าหมายขอโทษด้วยนะครับ
แล้วก็ขอให้ทีมกลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็นโดยเร็วที่สุดครับ
อยู่ในข่ายตัวเต็งที่เมืองทองจะทาบทามให้มารับงานแทน
ส่วนเกมไทยลีกวันพุธที่สามเมษายนนี้ที่จะไปเยือนชัยนาธ
คาดว่าจะให้อุทัยบุญเหมาะซึ่งอยู่ในทีมงานสตาฟขึ้นมาคุมทัพชั่วคราวก่อนครับ
ส่วนเชียงรายยูเนเต็ดนะครับออกมาแถลงข่าวยินยอมที่จะสลับไปแข่งขัน
ที่บ้านของบุรีรัมยูเนเต็ดในเกมไทยลีกนัดกลางสัปดาห์นี้
ตามคำสั่งของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยที่กังวลในเรื่องของฝุ่นนะครับ
เฉพาะเชียงใหม่เชียงรายนี่หนักมากก็ขอให้งดเกมที่เชียงรายเป็นเจ้าบ้านในช่วงนี้ไปก่อน
ถ้าสลับได้ก็สลับไปเล่นทีมเยือนนะครับ หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงสนามมาแข่งขันที่อื่น
ซึ่งมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เชียงรายไม่ยินยอมไปแข่งที่บุรีรัม
โดยให้ผลว่าได้รับการแจ้งในเวลาที่กระชั้นชิดซึ่งได้มีการเตรียมเตรียมการไว้นะครับ
แต่เนื่องจากว่าสมาคมเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง และก็ยังเตือนด้วยว่าหากเชียงรายไม่ลงแข่งตามโปรแกรมจะถูกปรับแพ้
อาจถูกปรับแพ้ได้ทำให้เชียงรายเปลี่ยนใจและก็บอกว่าสโมสรจำเป็นต้องรักษาสปิริต
และก็ภาพลักษณ์ของวงการฟุตบอลไทยและแสดงออกถึงความพร้อมในการจัดการและก็ความเป็นมืออาชีพ
ถึงแม้ว่าสโมสรนั้นจะต้องยกเลิกอีเวนต์ทั้งหมด พร้อมกับเตรียมมาตรการชดเชยให้กับแฟนบอลที่ซื้อตั๋วล่วงหน้าไปแล้วนะครับ